มาดูเหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่มหาสารคาม
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ผู้ชายอายุสี่สิบห้าปี
จอบทุบศีรษะพระสงฆ์อายุแปดสิบเอ็ดพันศา

แต่ว่าชาวบ้านไปช่วยจับกลุ่มตัวไว้ได้
ช่วงที่จับกลุ่มตัวไว้ได้ชาวบ้านพยายามสอบถามพูดคุย
แต่เขาพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ
อย่างไรก็ตามวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนที่วัดอีกที

ประชาชนพุทธศาสนิกชนมายืนรอดูเหตุการณ์

เหตุฆ่าพระสงฆ์เกิดขึ้นในวัดแห่งหนึ่ง
พื้นที่ตำบลโพชัยอำเภอวาปีปฐุมมหาสารคามค่ะ
ตำรวจรับแจ้งเหตุมีพระถูกทำร้ายจนมรณภาพ
เข้าไปตรวจสอบนะคะพบร่างของพระสมบังกองบุตรอายุแปดสิบเอ็ดปี
สภาพถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลชะกัน
อกจากนี้พบจอบมีด้ามจับและท่อนไม้ที่เปื้อนเลือด
ขณะเดียวกันชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุไว้ได้นะคะ
ทราบชื่อนายอิ่นอ้อยชัยโชคอายุสี่สิบห้าปี
จากการสอบสวนในอินอ้อยผู้จำไม่รู้เรื่องค่ะ
วกไปวนมาคล้ายคนเมากาวนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เพื่อเตรียมสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไป
ทีนี้ไปถามผู้ใหญ่บ้านคือนายศักดิ์สินแก้วสัง
บอกว่าพระที่มรณภาพเนี่ยชื่อว่าพระสมบัง
จำพรรษาอยู่ในวัดแห่งนี้เจ็ดพันศาแล้วนะคะอยู่เพียงรูปเดียว
ส่วนนายอิ่นอ้อยเดินทางมาจากจังหวัดเลยได้สองวัน
ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมาพร้อมกับพี่ชายนะคะ
พูดคุยกันบอกว่ามาตามหาแฟนอยู่ในหมู่บ้านนี้
และจะมาขออาศัยนอนอยู่ที่วัดแห่งนี้
ผู้ใหญ่บ้านบอกถึงประวัติในอินอ้อยด้วยนะ
บอกว่าเคยเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตานี่แหละ
เพราะว่าเคยมาบวชที่วัดแห่งหนึ่งอยู่หมู่บ้านข้างนี่นะคะ
หลังจากตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาสติดีขึ้นนิดหน่อยพูดคุยได้บ้าง
สอบถามนะคะว่าทำไมถึงไปทำหลวงตา
เขาตอบว่าก็พูดคุยกับหลวงตาหลายครั้งแล้ว
แต่หลวงตาไม่ยอมตอบอาจจะเป็นการพูดคุยสอบถามว่ามานอนที่วัดนี้ได้หรือไม่เนี่ยนะคะ
ตอนนั้นเลยโมโหจึงคว้าจอบมาตีและอ้างอีกว่าตอนนั้นตัวเองเหมือนคนไม่มีสติเลย
ทำอะไรลงไปไม่รู้ตัวเลย
ผู้ต้องหาไปกราบขอขมาศพหลวงตาสมบังนะคะ
แต่ว่าการทำแผนต้องยกเลิกไปค่ะ
ชาวบ้านจำนวนมากเข้ามารุมประชาธรรมนะคะ
พยายามที่จะเข้ามาใกล้ตัวให้มาถึงตัวให้ได้
จึงต้องรีบนำตัวผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักทันทีค่ะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
ส่วนผลตรวจเลือดไม่พบสารเสพติดนะคะ
และในวันพรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลมหาสารคามต่อไปค่ะ